เดี๋ยวขยับไปอีกทีหนึ่งลบบุรี
จ๋อลบบุรีชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจำเขาได้ไหม

ไอ้ตัวเดิมหรือตัวใหม่ก็ไม่รู้หน้าเหมือนกันด้วย
นี่ตัวเดิมอะรอบแล้วรอบที่แล้วดูวีรกรรมของเขา
เปิดตู้เย็นแล้วก็หยิบอาหารการกินเคี้ยวเล่นสบายเลย
รอบนี้มีภาพใหม่ฮะวิถีเดิมคือเขาก็มาขโมยข้าว
ขโมยของเหมือนเดิมเลยครับสุดท้ายแล้วทางเจ้าของบ้านเนี่ย
ป้าทิพย์ป้าพิมลทิพย์บอกว่าไม่ไหวแล้ว
เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยมาตามทีตามทีก็เลยเอากรงเอาอาหารอะไรเนี่ย
มาล่อไอ้จ๋อตัวนี้บอกไม่ได้กินฉันหรอกมันไม่กลัวเลยฮะ
นี่ตอนนี้คือภาพที่สองนะมันมาอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่จากอุทยานก็พยายามจะมาตามจับไอ้เจ้าจ๋อตัวนี้
เพราะมันแสบซ่าเหลือเกิน ไปไปมารอวันแล้ววันเล่า ค่ะ
จ๋อตัวนี้ก็ไม่ยอมหลงกลเข้าไปกินขนมในกรงแต่ประการใด
เออมันฉลาดฮะแล้วทำไงอะ
มันยังคงเปิดตู้เย็นอยู่ดังนั้นแก้ที่ต้นทางฮะ
ต้นทางคืออะไรล็อกตู้เย็นว่ะ
ต้องลงแบบนี้เลยเหรอ แก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาก
คราวนี้ไอ้จ๋อไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินน้ำเย็นเลย
อ่า ลำบากละ คนน่ะ เหมือนกัน
คนก็เหมือนกันฮะสุดท้ายแล้วเอาล่ะ
ก็หวังว่าอุปกรณ์กรงข้างนอกเนี่ย
จะจับไอ้เจ้าจ๋อแสบซ่าตัวนี้กลับมาได้ครับ